ไปดูเพชรสีชมพูกันบ้าง
เพชรสีชมพูเนี่ยมันคืออัญมณีหรือมันคืออะไร
ตามไปดูใกล้กันเลยจ้า
แกะถุงออกมาแล้วนะ ดูให้ดีดูให้ดีว่าข้างในถุงนี้มันเป็นยังไง
ออกมาแล้วออกมาแล้วลุ้นไปพร้อมกันนะ

เฮ้ยเดี๋ยว เพชรอะไรหินชัด นี่ค่ะ
คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว
นี่แหละเขาเรียกว่าเพชรสีชมพู เหมือนหินนะ เออเหมือนหินอะ

เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นสีชมพูยังไง

บ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่สามนะคะอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูน คุณชิสา
เนี่ยค่ะที่ที่ฉันบอกว่าที่นี่นะเขามีเพชรสีชมพูเพราะอะไรคะ
เวลาหินก้อนนี้นะมันอยู่ในที่มืดแล้วใช้ไฟเนี่ยส่องเข้าไป
มันจะเป็นลักษณะโปร่งแสงมองเห็นเนื้อของหินข้างในทะลุปรุโปร่ง
แล้วแกนหินข้างในเนี่ยนะคะมันจะเป็นสีอมชมพู
อ๋อนี่ช่างกิโลขายแล้ว แล้วยังยังไม่ได้ขาย
แล้วเห็นก้อนขนาดนี้ชั่งน้ำหนักปุ๊บได้ สองจุดแปด กิโลกรัมนะคะ
ส่วนขนาดของมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วกว้างห้านิ้ว
ขนาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคุณแต่พอชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยโอ้โห
ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ได้ขนาดพอสมควรเลยทีเดียว
นี่เทียบกับหินธรรมดาให้ดูเมื่อสักครู่เจ้าของว่าไง
เจ้าของก็คือคุณเลิศวัดสุวรรณกิจนะคะเขาบอกว่าเก็บก้อนหินไว้สองปีแล้ว
เขาเจอที่บริเวณถนนลูกรังหน้าสวนยางของของตัวเองอะ
แล้วก็มาศึกษาในอินเทอร์เน็ตดูค่ะว่าเอ๊ะทำไมหินก้อนนี้มันดูแปลก
ดูไปดูมาเอ้ามันคล้ายกับเพชรชมพูที่หลายคน
เขาบอกว่าหายากแล้วก็ราคาแพงด้วยนะ
พี่เขาก็เลยถ่ายรูปหินเนี่ยส่งต่อกันไป
เผื่อว่ามีใครมีความรู้มาช่วยบอกหน่อยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันเป็นไปได้ที่เป็น หิน เพชร สีชมพูจริงอืม น่า กินแต่ ใบ
แต่เขาบอกเอาอย่างนี้ละกันเพื่อความแน่ใจนะ
เดี๋ยวจะไปพิสูจน์จะให้หน่วยงานที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญได้ตรวจสอบนะคะ
หรือถ้าใครสนใจอยากจะให้ข้อมูลติดต่อสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะ
เราให้เบอร์โทรไว้ของพี่เลิศวัดนะ
ห้าศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้า ลองดูว่ามันคือหินอะไรอะเดี๋ยวต้องลองพิสูจน์กันดู
คล้ายกับสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องประหลาดบางอย่างที่เกี่ยวกับเหล็กไหล
แล้วก็มีการพิสูจน์กันว่ามันจริงหรือไม่จริง
แต่มันก็พิสูจน์ยากไงเหล็กไหลมันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าจริงหรือไม่จริง
คือเหล็กไหล แต่มา ล่าสุดสัปดาห์นี้โอ้โห ก้อน หินที่คล้ายๆกับเพชรสีชมพู เออ แต่ว่า ค่ะ มาแล้ว

เป็นหินประเภทหนึ่งรถคอร์สอะไรอย่างนี้